แมวมันเขาเรียกว่าน่าจะ

หมาเล็งเป็นไอ้นี่ต้องโดนแล้ว

โอ้โหสูงมากสูงมากคุณผู้ชม
ขึ้นไปบนต้นไม้ลงไม่ได้

หลายชั่วโมงแล้ว นี่ดาวออกนะ ไอ้เต้าเอาค่อยนะเว้ย จะหา โอ้กระสอบก็ไม่ได้เว้ยกระสอบมันไม่กินหรอก ใจเย็นใจเย็น

ร้องแมวแมวอยู่นั่นนะฮะ โอ้โห อ่า
เป็นปฏิบัติการช่วยแมวดำตัวนี้คุณผู้ชม

หลังจากศูนย์วิทยุกู้ชีพมูลนิธิพิทักการครับ

เสียแมวเลยเนี่ยคุณผู้ชม

แมวบ้านเธอโดนหมาไล่ดิ

อ่า เล็กอยู่นานจริง เออดูเรื่องแมวดีกว่า
แมวดำตัวนี้เป็นพันธุ์ไทยนะพันธุ์ไทยเพศผู้อายุกว่าสามปีครับ
ด้านล่างเนี่ยมีหมาจรจัดหลายสิบตัวครับทุกตัวมีเป้าหมายตรงกัน

มันก็เลยหนีขึ้นไป โอ้โห บางตัวก็ มีเดินเดินวน ครับ

แมวดำเนี่ยมันก็ตัวสั่นตัวสั่นลมก็พัดยอด

คาดว่าน่าจะติดอยู่ไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง

บนหลังคาโรงเก็บของครับ

เออเป็นบ่วงคล้องเนี่ยไปคล้องคอแมวครับ

ที่ดีใจมากที่สุดคือคุณยายดาวิอายุโอ้โหเก้าสิบหกปีแล้ว

ที่เห็นแมวดำเป็นคนแรกเนี่ยก็โล่งใจไปครับคุณยาย
แมวด้วยนะแล้วก็ให้อาสาที่มาช่วยแมวดำ
ขอให้มีความสุขความเจริญ

ได้เป็นเจ้าคนในคนเลยก็จบลงด้วยดีครับ
หลังจากนี้ก็ต้องเก็บให้พ้นหมาหน่อยนะฮะแมวตัวนี้
โอ้ มีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนเด้อเฮ้ยเฮ้ย
ได้เป็นเจ้าเป็นนาย โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าชีวิตจีวังแมว ได้ทำบุญเนาะ
ยายก็ลุ้นยายก็ลุ้นเนาะ โอ้ยเจอ ยายยายลุ้นเนาะ เออ
ดีใจ ดีใจ อ๋อครับ คุณยายเก้าสิบหกอีกสี่ปีร้อย
ยายยังดูแข็งแรงอยู่เลยแล้วชอบชื่อคุณยายอะ
ชื่อคุณยายเก๋คุณยายดาวิ ใช่ นึกว่าใหม่ดาวิกา
นี่ยายดาวีนะเห็นบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมไม่มีใครอยู่บ้านครับ จนคุณยายดาเนี่ย ค่ะ
ถึงแม้ว่าท่านจะชราแต่ก็สุขภาพแข็งแรงนะฮะ เพราะเออ
มองเห็นอยู่เห็นอยู่แบบสูงเลยเห็นแมวมันติดอยู่
ก็เลยรีบมาบอกให้หลานเนี่ยโทรแจ้งกู้ภัยเลยมาช่วยเหลือหน่อย
ล่าสุดก็มีผู้ใจบุญครับรับเจ้าแมวนี้ไปแล้ว
เดาชื่อไหมแมวชื่ออะไร ถ้าดำๆแบบเนี้ย

นินก็ได้ ไอ้นิน อ่า เหรอ อ๋อ น้ำแข็งนึกถึงเฉาก๊วย อ่าใช่ชื่อเฉาก๊วย เออ